ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจะหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
กลับมาเจอกันวันนี้เหมือนเดิมเลยอะ
เพิ่มเติมก็คือความหิวมาก
จ๋าใจเย็นนะคะแต่ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะเป็นวันของเชฟกระทะหล่อแน่นอน
หล่อเหมือนเดิมแต่ที่เพิ่มเติมก็คือเมนูแซ่บมาก
แล้วก็ยังอยู่กับพวกเราสามคนเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความ
วย

อยากรู้แล้วว่าเชฟคนไหนมาแล้วเมนูจะเป็นอะไรเร็วแม่ไม่ไหวแล้ว

หิวอะไรคือหิวอาหารหิวเมนู
อย่าบอกนะลูกว่าลูกหิวไม่นะลูกหิว
อย่าบอกนะว่าที่บอกว่าหล่อเหมือนเดิม

เหมือนเดิมนี่คือ หรือว่า ใช่แล้วใช่แล้ว หรือว่า
วันนี้เราไปแซ่บต่อกับเชฟร็อกค่ะ

เชฟกระทะหล่อ
นะ เชฟกระทะหล่อ
นักโภชนาการอาหารเพื่อสุขภาพ
และโค้ชเทรนเนอร์สุดแซ่บ

คว้าตัวเชฟร็อกกล้ามล่ำมาอีกครั้ง

และยังเอาใจคนรักการกินกับเมนูหน้าหม่ำ

รับประกันได้เลยว่าแซ่บอีหลีแน่นอนเด้อค่ะ
ฟ้าต้อนรับเขาเลยนะออกแนวอีสาน

เจอกันกี่ทีเนี่ยนะก็ เถียง
ทำอาหารกันอร่อยเนอะ

คนดีผมเป็นคนน่ารักครับ

ยังมีอาชีพการงานอื่นอีกใช่ไหมคะ

กินอย่างเดียวไม่ค่อยรอดครับผม ทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้ผมเป็นโค้ชออนไลน์ ใช่ อืม

คือแต่ไม่ต้องมาเจอตัวกันสามารถออนไลน์กันได้ด้วยเหรอเดี๋ยวนี้ ครับผม

คนไม่ค่อยอยากมาเจอตัวผมหรอก

ตัวเองแล้วก็ส่งไลน์มาให้เชฟดูอะไรอย่างเงี้ยว่าพัฒนาการเป็นยังไงพัฒนาการเป็นยังไงมีสูตรอาหารให้ โปรแกรม ออกกำลังกาย อ๋อมีสูตรอาหาร ให้ด้วยมีทำอาหารส่งที่บ้านด้วยไหม ผมว่า
เอาแค่นี้ก่อน ครับผมครับ เอาแบ่งให้คนอื่นกินบ้าง บ้าง จะต้องมีเมนูเสียงเช

มันเก๋มันแปลกมันป่ามาก
อยากให้เชฟเนี่ยช่วยแนะนำเมนูอีสานพื้นบ้าน

ภาคอื่นไม่ควรพลาดบ้างอะไรอย่างนี้สักสามเมนู
ลาบหกอย่างเงี้ย

หกก็เป็นอีสาน พื้นบ้าน คือมันหกกับพื้นเนี่ย คืออะไรคืออะไรอะ ไม่

ฟ แม่แล้ว นี่ไงเขาถึงต้องสอนออนไลน์
หมายถึงพื้นบ้านแบบว่าทั่วไปตาม culture culture

Number one Number one ก็คือ ป่นปลาแห้ง

ปลาแห้งนั่นเอง ครับ ปลาแห้ง ปลาไปป่นให้
ป่นปลาแห้งเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับน้ำพริก

ภาคอีสานนะครับที่จะมีการใส่น้ำปลาร้าอะไร

ครับผม แห้ง ชื่อว่าป่นปลาแห้ง มีอีกไหม
Two ก้อย ก้อยหอยขม

ก็คือการที่เอามายำแบบไม่สุก

หอยอะเหรอ ไม่อยากดูในคลิป มันมีพยาธิ ไม่อย่างนั้นนะพยาธิเต็มเลย หรือ
หรือภาษาอังกฤษจะเรียกว่าขี้กระตือก มันจะมีขี้กระตือก ภาษาอีสานอ่ามันจะมีขี้กระตือกอยู่ในนั้นอย่าไปกินนะซัวอันนี้หูบอต้มก่อน ขี้กระตือก ภาษาอังกฤษที่ไหนแล้วภาษา อ่าเมนูที่สามเมนูที่สาม ไปกินจังสั้นเอาไป ซี่แงแกซี่แงแกเออ ครับผม พี่น้องอย่าไปกินเด้อ เมนูที่สาม เออเมนู
พวกนี้เป็นของหากินง่ายเป็นของรอบบ้านอย่างนี้เหรอฮะ
ก็พื้นบ้านครับ พื้นบ้านเลยเนอะ แต่พูด

สารอีสานเนี่ยผมมาดูแล้ว อ่า
หน้าตาอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้ กินยาก
ภาคกลางไม่ค่อยมี มีผัก เอามีสับประหลาด สับประหลาดสับประหลาดมีสับประหลาด ผักหน่อยไหม เอาได้ไดเอท สวย หน้าตาสวยๆหวาน
หวาน โอ้ ต้อง

ต่ำๆไม่มีอยู่ข้างบน มดแดงมาอยู่ข้าง

แต่มดแดงเกาะแข้งเกาะขา

ผ้า ไม่มีใครเต้นกับหนูเลย

ใช่ผมว่ากลับมาที่เมนูก่อนดีกว่า

คือเมนูนะครับแกงผักหวานป่า

ผักหวานป่าแล้วไงต่อ

ได้เลยถ้างั้นแซ่บแน่นอนนะคะกับเมนูนี้เลย
แกงผักหวานป่าใส่ไข่มดแดงตอนนี้เดี๋ยวพักก่อนเนอะจัดครัว
โอเคโอเค แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจอกันค่ะ
สอยไข่มดแดงมาหรือยัง เตรียมขวดเดี๋ยว
ต้นไม้เรามีไหมอะไข่มดแดงอะ